เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะไปหาอะไรหวานทานกันบ้างดีกว่านะ
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนสาวก็อยากจะทานของวงของหวาน
แต่ว่าบางทีเวลาเราทานขนมของหวานเนี่ย
เรารู้สึกว่าแหมมันมีพวกแบบกล่องโฟมบ้างถุงพลาสติกบ้าง
ที่มันทำให้โลกเราร้อนมากขึ้น

ไปเลยค่ะนี่คือกระทงใบตองน่ารักไหม

จะผวนทำไมนะคะคุณพี่เนี่ยเขาก็กำลังนั่งเย็บตะกร้า
หรือว่ากระทงใบตองแบบขมะเขม่นเลยนะคะ
คุณพี่คนนี้ชื่อว่าคุณพี่ประพาสงเนยอายุสี่สิบเอ็ดปี
พี่เขาเป็นแม่ค้าขายขนมรสเร่ร้านอร่อยพ่วงข้าง

ใช่ตอนนี้เขาเลิกใช้กล่องพลาสติกแล้วนะ

หันมาประดิษฐ์กระทงใบตองแล้วก็ต่อยอดเป็นตระก้า
ใบน้อยสุดเก๋แบบที่เราเห็นกันอยู่นี่นะคะ
เพื่อที่จะบรรจุขนมไทยแล้วก็จำหน่ายให้กับลูกค้า
เริ่มด้วยการทำกระทงใบตองแบบธรรมดาก่อน
เหมือนที่เราเคยทำตอนเด็กเย็บมุม
แต่มองว่าถ้ามันเป็นกระทงอย่างเดียวมันจะถือยากคุณนึกออกไหม
มันจะหกได้เลอะเทอะได้
ก็ต้องใส่ถุงพลาสติกฮิ้วอีกทีนึง
คุณพี่ประพาก็เลยตัดสินใจลองดัดแปลงดู
ดัดแปลงกระทงให้มันมีหูฮิ้วซะเลย
ก็เลยกลายมาเป็นตะกร้าที่มันมีหูฮิ้ว
แล้วก็ทำเป็นหาบแล้วก็เกวียนด้วยแบบนี้

น่ารักมากเป็นไอเดียเก๋มากนะคะ
หลังจากที่ทำภาชนะจากธรรมชาติรูปแบบที่ไม่เหมือนใครแล้วเนี่ย

ติดอกติดใจเลยโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยว
ก็เลยจุดประกายความคิดว่า
จะต้องทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นไปเลย
เพราะว่าในพื้นที่ก็จะมีพวกฟาร์มเห็ดฟาร์มไก่มีท้องนา
จึงจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเลยค่ะ
แล้วก็จัดกระทงขนมที่เป็นขนมไทยโบราณแบบนี้
ให้มันเข้ากับวิถีชีวิตของคนในชุมชน
หรือว่าเข้ากับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ที่ชาวบ้านแถวนั้นเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน
เวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในชุมชน
ทางร้านเขาก็จะจัดขนมให้ใส่กระทงใส่ตะกร้าใบตองแบบนี้

นอกจากนี้ยังจัดตามสั่งออเดอร์ของลูกค้าด้วย
ไม่ว่าจะเป็นพวกงานบุญงานบวชงานแต่ง
ก็จะเน้นจัดใบตองให้กับลูกค้าเหมือนกัน

นอกเหนือจากใบตองเนี่ยมันเป็นวัสดุที่มันย่อยสลายง่ายแล้วถูกไหม

คือเมื่อก่อนการใช้กล่องพลาสติกถุงพลาสติกกล่องโฟมมันสะดวกจริง
แต่ว่ามันมีรายจ่ายสูงไงคุณ
ใบตองเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายน้อย
ใช่ไหมและก็สนับสนุนให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มได้ด้วย
เพราะว่าคนในชุมชนบ้านไหนที่มีใบตองก็ตัดมาขายได้
ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันในชุมชนนั่นเอง
เน้นรับทำขนมไทยอย่างเช่นขนมหม้อแกงขนมตาลวุ้นแฟนซี
บัวลอยขนมถ้วยขนมเปียกปูนและอื่นอีกมากมาย

คือดิฉันเป็นคนที่ชอบทานขนมไทยมาก

ขนมเหนียวใช่ไหมก็จะมีข้าวพองกรอบข้างบน
แล้วก็มีน้ำตาลเคี่ยวคุณต้องราดน้ำตาลลงไปบนนี้
คล้ายกับเป็นน้ำจิ้มที่อยู่ข้างบนเห็นไหมขนมเนี่ยอันนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ราดน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยลงไปมันก็จะหอมอ๋อเวลาทานคือจะราดลงไป
กรุบกรอบมีข้าวพองด้วยแล้วก็มันหวานอร่อยมากนะคะ
ขายราคาไม่แพงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้นทุนมันถูกแล้ว
ก็เลยขายกระทงละ สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้น

ใครอยากจะไปลองทานขนมไทยอร่อยในตะกร้าใบตองสุดน่ารักแบบนี้นะคะ
แวะไปกันได้ที่ร้านขนมอร่อยพ่วงข้าง
อยู่ที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธค่ะ
ยอดจริงนะเพราะว่าพูดถึงขยะพลาสติกที่คนใช้เนี่ย
มีข้อมูลมาจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าต่อปีนี่นะ
บ้านเรามีขยะพลาสติกที่เป็นถุงหูหิ้วสี่หมื่นห้าพันล้านใบ
คือมันเยอะจนเราประเมินค่าไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทุกคนเปลี่ยน
จากการรับถุงแบบนี้มาใช้สิ่งของที่มันย่อยสลายได้ก็จะดีมากเลยนะคะ
ทุกวันนี้ผมไปซื้อของนะผมไม่เอาถุงแล้วนะ
แล้วคุณทำไงอะ เอามือลอง แล้วก็กิน วันหลังให้เขาวางบนโต๊ะ
จะได้ไม่เปื้อนมือ เดี๋ยวร้านข้างหลังเจอคุณชนะ ทาน แซวเล่นแซวเล่น ไม่ต้องลำบากขนาดนั้น เอาจานไปเอง อ๋อพกพาภาชนะ